กลางดึกที่ผ่านมานะคะมีคนปวดขาปวดแข้งเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปนวดที่ร้านแห่งหนึ่งเป็นร้านนวดในตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี
แต่ว่าเขาบอกเขารอนานเกินไปไม่ไหวค่ะ

ฮะ เส้นยึดเหรอ?
คู่ในร้านนวดโอ้โหแตกกระเจิงทั้งหมอนวด

จุดนี้บอกก่อนเป็นร้านนวดแผนไทยนะคะแผนโบราณ
ย้ำว่าอยู่ที่ตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองเพชรชบุรี
ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะอายุสี่สิบหกปี
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาชื่อว่านายกระหนกสร้อยสง
ตอนนี้มอบตัวแล้วนะคะที่สถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรชบุรี
แล้วเขาให้การว่าก่อนเกิดเหตุเขาดื่มสุรามากับพักพวกเมาเลย
ตอนแรกจะกลับบ้านไม่เอาดีกว่าปวดขาแยกตัวออกไปที่ร้านนวด
แล้วเขาบอกว่าเขานั่งรอหมอนวดนานมากและประกอบกับความมึนเมาที่ดื่มกับเพื่อนมา
ก็เลยส่งเสียงดังก่อนเลยมีปากเสียงกับวัยรุ่นที่เขามารอนวดเหมือนกัน
ยืนยันว่าเหตุดังกล่าวไม่ใช่การแย่งหมอนวดแต่เกิดจากอารมณ์ล้วนๆกับความเมาบวกเข้าไปอีก
ครองสติไม่ได้เลยค่ะ และไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกับวัยรุ่นที่เขาก่อเหตุอยู่ในร้านมาก่อนแต่อย่างใดนะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุคือหายเมาแล้วเขาบอกเขารู้สึกผิด
ก็เลยติดต่อขอเข้ามอบตัวเองเนี่ยนะคะเอาฟังเสียงเขาหน่อย
พอดี เรามานั่งดื่มกันบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็เลยแยกตัวไป นั่งดื่มอยู่คนเดียว
แล้วก็ ความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับด้วยความขาดสติแหละ
เมาครับ พี่เขาเมาอ๋อ แล้วก็หลังจากดื่มแล้วก็เข้าไป ในในโรงนวด ที่ ครับ ครับ
แล้วมันยังไงไปเจอแล้วมันเกิดเหตุการณ์ยังไง คือ มัน เข้าใจ

เอาไปถามบิวหน่อยบิวเป็นเป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่ถูกผู้ชายคนนี้ที่ถูกนายกนกเอาปืนข่มขู่อยู่ในร้านนวดเขาก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะ
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยผมก็มากับเพื่อนมาสามคนครับมารอใช้บริการนวดที่ร้านนี้จู่ๆผู้ก่อเหตุเข้ามา
ลักษณะมีอาการมึนเมาส่งเสียงดังแสดงความไม่พอใจบอกว่ารอหมอนวดนานแล้วซึ่งตอนนั้นหมอนวดอาบน้ำอยู่
ตัวเขาเองก็คือบิวก็เลยตัดสินใจเนี่ยนะคะสั่งเก็บเงินแล้วก็ลงจากร้านไปขึ้นรถกำลังจะกลับบ้าน
แต่ผู้ก่อเหตุเดินตามลงมาแล้วก็เดินไปหยิบอาวุธปืนในรถมาข่มขู่พวกตัวเอง
ซึ่งพวกเขาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
จากนั้นกลับ ขึ้นรถกลับบ้านไปและทราบว่าชายคนนี้กลับขึ้นไปบนร้านนวด
แล้วก็ไปมีปากเสียงกับเพื่อนอีกคนที่อยู่ข้างบนอีกยืนยันว่าตัวเองไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยนะคะซึ่งตำรวจเตรียมดำเนินคดีกับนายกระหนก
ข้อหาพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ทำให้ผู้อื่นกลัวด้วยการตกใจขู่เข็นค่ะ